คนโบราณเรียนรู้เรื่องพวกนี้คุณต้องรู้จักน้ำเต้า
เป็นผักเป็น พืช เออ ที่เขาเอามาเก็บเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล เออแล้วจะบอกคุณผู้ชมนะว่าที่เนี่ย เป็นน้ำ เต้าอะ น้ำเต้าอะอ๋ออันนี้ก็รู้จัก
เขาไม่ได้เก็บเอาไว้อันสองอันเก็บเยอะเป็นร้อยเลยคุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าเยอะขนาดไหน
อาจ้ะไปกันนะคะที่ร้านนี้เขาเป็นร้านขายของชำประจำหมู่บ้าน
ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
ชื่อว่าร้านนกแก้วนี่ไงนี่ไงเห็นไหมคะ
เยอะแยะมากมายหลากหลายไซส์หลากหลายขนาด
รูปร่างรูปทรงก็แตกต่างกันไป
ใครมาซื้อของที่ร้านนกแก้วนี้ก็ต้องตื่นตาตื่นใจ
กับน้ำเต้ามากมายแบบนี้แหละนะคะมีแบบสีสันสวยงามด้วย เขาเอามาขัดขัดทาสีใหม่นะ
บางตัวบางลูกเนี่ยบางชิ้นเนี่ยก็เป็นสีธรรมชาติของเขาอยู่
นับรวมกันแล้วมีกว่าห้าร้อยลูกเลยนะ
โอ้ เยอะ มากอะ ห้าร้อยลูก เลยเหรองาม สวยงามนะคะ อ่าอยู่ในกาฬ แขวนอยู่เต็มร้านไปหมดเลย ค่ะ
ก็เลยไปคุยกับพี่ยาดาภูนาศรีนะคะ

ก็ถามแหละว่าทำไมทำไมมีน้ำเต้าเยอะแยะขนาดนี้
พี่ยาดาบอกว่าร้านนกแก้วเนี่ยเปิดขายของชำมากว่าหกสิบปีแล้วนะ
แต่มันมีช่วงหนึ่งค่ะที่ร้านเกือบจะต้องปิดกิจการไป
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีขายของก็ไม่ได้
บรรดาพืชผักต่างที่ทางร้านขายก็เริ่มจะแก่เต็มสวนไปหมดแล้ว
โดยเฉพาะน้ำเต้าคือเขาขายหลายอย่าง
ที่บ้านเขาก็ปลูกพืชผักอะไรด้วยโดยเฉพาะน้ำเต้าที่ว่านี่แหละ
เขาก็เลยทำยังไงดีล่ะหาวิธีแล้วกันมาแก้ปัญหาให้ขายดิบขายดี
ก็เลยมีการนำน้ำเต้านะคะลูกน้ำเต้าผลแก่เนี่ย
เอามาขัดขัดแล้วก็พ่นสีสเปรย์ลงไปให้เป็นสีสันต่าง
ตกใจครับแล้วก็มาทักว่ามันเป็นยังไงมันคืออะไรหลังจากนั้นล่ะค่ะ
พี่เขาก็เริ่มมีไอเดียว่าเอามาพ่นสีเอามาแขวนไว้เยอะ

เพราะว่าน่าจะเป็นจุดสนใจได้ทีเดียว
ปรากฏว่าทำไปทำมาจากหลักหน่วยเป็นหลักสิบ
ตอนนี้เป็นหลักร้อยเดี๋ยวจะเหยียบพันลูกแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วนอกจากความสวยงามนอกจากการดึงดูดแล้วนะคะ
เขาบอกว่ามันดูเหมือนว่าจะทำให้มีโชคมีลาบด้วยนะ ลูกนี้
ใหญ่มากใหญ่มากจริงเพราะเขาว่าอะไร
เพราะเขาบอกว่าลูกน้ำเต้านี่นะเป็นเสน่ห์ที่เรียกลูกค้าให้มาที่ร้าน
ไม่มีร้านไหนเหมือน เออไม่มีร้านไหนที่เขาเอาลูกน้ำเต้าเนี่ยมาประดับแบบนี้ ก็จริง
คุณยายเขายังแอบกระซิบนะคุณยายเจ้าของเนี่ยนะเขาแอบบอกว่า
ลับเสริมสิริมงคลจากน้ำเต้าก็คือว่าเวลาที่พ่นสีน้ำเต้านี่นะ
คุณยายจะตั้งจิตอธิษฐานกับลูกน้ำเต้านี่แหละตามความเชื่อเหมือนขอพรนะคะ
บอกว่าขอให้มีโชคมีลาบให้วาสนาดีให้มีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับครอบครัว
ลองนึกภาพตามลองนึกภาพตามนะเวลาทาสีพ่นสีใช่ไหมน้องใบตองเนี่ยนะ ฉีดพ่นไปแล้วก็ท่องเลย พุทโธอาราธนานังพุทโธอาราธนานัง
พุทธังอรัฐนาพุทโธ ก็ก็พุทโธไงก็ท่อง ไปสวดอะไรของคุณ พุทธัง ใช่ ยายเขาก็ขอพร อยากได้อะไร
ต้องจับมาที่หน้าผมคนเดียวหน้าคนอื่นไม่ได้หรือยังไง
อยากให้เห็นอยากให้เห็นความรู้สึกคุณ

แต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมว่ามันมีเรื่องของความเชื่อนะ
ถ้าเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ของน้ำจุ
ของน้ำเต้า น้ำจุ้ยอะไรจะบอกว่ามันเป็นฮวงจุ้ย

คือถ้าแขวนเอาไว้ที่บ้านนี่นะ
มันจะป้องกันการทะเลาะวิวาสของสามีภรรยาได้

ดิฉันก็ต้องเอาไปแขวนเอาไว้ก่อนกันไว้ก่อน
คุณอย่าแขวนผิดนะเป็นมะเขือยาว

ถ้าอยากให้รักกันดีสามีภรรยานะ

แต่นอกจากนั้นแล้วนะคะก็จะเป็นความเชื่อเรื่องของสุขภาพดี
ค้าขายร่ำรวยทำมาค้าขึ้นนะคะมีโชคมีลาบดูดทรัพย์
บางคนนะเขาจะตัดตรงคั่วตรงหัวมันแล้วก็หันปากหันหันปากที่เราตัดออกไปหน้าร้าน

กวักเงินกวักทองเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในน้ำตา
มีเคล็ดลับดีมาฝากกันแบบนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่อาจารย์พอพาทินีนะครับ